มีหนุ่มคนนึงถึงคราวเคราะห์ดวงสวย

ที่สูงถึงสิบห้าเมตรโอ้โห
ล้อขวาด้านหน้าหลุดไปเลย ครับ
กันชนด้านหน้าพังยับเยินเสียหายนะคะแต่เคราะห์ดีค่ะ
คนขับรอดปลอดภัยไม่ตายคารถนะคะ
คือตกมามันอยู่ในสภาพแบบอย่างนี้เนอะไม่ได้หงายท้องอย่างนี้เน
กระแทกกระแทกกระแทกด้านหน้าอย่างรุนแรงแบบนี้แหละค่ะ
ตำรวจในพื้นที่สอนอทางด่วนได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถเก๋งคันนี้ค่ะ
ตกทางด่วนศรีรัชก็มีการไปตรวจสอบดูปรากฏว่าจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณลานกีฬาของด่านทางด่วนพิเศษปปาสอง
ล้อเนี่ยสี่ล้อแตกหมดเลยนะคะ

ภายในรถเนี่ยเจอคนขับเป็นผู้บาดเจ็บ
ทราบชื่อคือนายวชิรยา ยี่สิบหก ปีนะคะ

ที่ตำรวจก็มีการเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน

เพราะว่าตัวคนขับยังพอมีสติ
นายวชิริยาคนขับเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเขาเนี่ยขับรถอยู่บนทางด่วน

แต่พอมาถึงช่วงแยกเบี่ยงลงทางด่วนประปาสองถนนพระรามหก
ปรากฏว่าโอ้โหรถมันเสียหลักพุ่งตกลงมาด้านล่าง
ที่สูงถึงสิบห้าเมตร

เบื้องต้นตำรวจเดี๋ยวคงจะมีการไล่เลียงตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณทางด่วน
เพื่อหาสาเหตุสอบสวนคนขับอีกครั้ง
หลังจากที่มีการรักษาตัวแล้วเสร็จ

เดี๋ยวต้องมีการตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ที่คนขับด้วย
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป